สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ค่ะ
ทีมชาติซีเรียนะคะหนึ่งในทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
แล้วก็จะเป็นทีมสุดท้ายที่เดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ
บอกว่าเกมที่เพิ่งจะอุ่นเครื่องแพ้ให้กับเวียดนามไปไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะซีเรียค่ะอุ่นเครื่องที่ฮานอยนะคะแพ้เวียดนามไปศูนย์ประตูต่อสอ
อย่างไรก็ตามนะคะอียัตอับเดลคาริมผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติซีเรีย
ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะคะว่าเขาไม่แปลกใจกับผลการแข่งขัน
เนื่องจากว่าผู้เล่นยังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มที่หลังจากเก็บตัวได้ไม่นานค่ะ
และก็ยังขาดตัวหลักอีกหลายคนนะคะทั้งอับเดลราซักอัลคุเซน
กองกลางตัวเก่งที่ยังเล่นอยู่กับต้นสังกัดในเลบานอน รวมถึงฮามิดมิโดนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็จะเดินทางมาสมทบกับทีมที่ประเทศไทยค่ะ
นอกจากนี้นะคะอัดเดลราคิมก็ยังบอกด้วยค่ะว่าอย่าเพิ่งตัดสินผลงานของไอมานอัลฮาคิม
กุญสือคนใหม่ที่เพิ่งจะคุมทีมเป็นนัดแรกนะคะ
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ในศึกคิงส์ครับ
โดยซีเรียจะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันนี้
ส่วนเงินรางวัลที่แต่ละทีมจะได้รับในการแข่งขันฟุตบอล
ถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบสี่
ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะโดยทีมชนะเลิศค่ะ
จะได้ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
รองชนะเลิศจะได้ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท
ส่วนอันดับที่สามและอันดับที่สี่นะคะจะได้ทีมละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ รวมเงินรางวัลทั้งสิ้นก็ สามล้านห้าแสน บาท
ก็จะเริ่มต้นด้วยรอบรองชนะเลิศ
ซึ่งจะแข่งขันกันในวันศุกร์ที่สามมิถุนายนนี้นะคะ
ผู้ชนะก็จะไปตัดสินแชมป์กันในวันที่ห้ามิถุนายน
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้แฟนได้ชมกันทั้งสี่นัดนะคะ
พร้อมกับยังจะเชิญชวนแฟนค่ะ
ร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าถ้วยพระราชทานนะคะ
ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อ